นอกจากพระพุทธปฏิมาปางประธานอภัย ปางมารวิชัย และปางสมาธิแล้วยังมีปางที่เกิดขึ้นต่อมาภายหลัง เช่น
พระพุทธปฏิมาปางประธานพร พระกรขวาทอดลงข้างพระปรัช หงายฝ่าพระหัตถ์ไปทางด้านหน้า
เป็นปางที่พบมากในสมัยราชวงศ์คุปตะและมักจะพบอยู่ภายในศาสนสถานที่เป็นถ้ำ
ปางประธานพรนิยมสร้างทั้งในพระอิริยาบถยืนตรง
ยืนเอียงพระวรกาย และประทับขัดสมาธิเพชร
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน